ชาวบ้านตื่นเช้ามาแหมเปิดน้ำกำลังจะอาบน้ำเลย
ปรากฏว่าน้ำปลาปลาที่ไหลออกมาเป็นสีดำสนิทเหมือนกับโครนเลยค่ะ
ทุกคนก็ตกออกตกใจกันว่าโอ้โหใช้ไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
แล้วเขาโพสต์เอาไว้ให้ดูในโลกโซเชียลด้วยดูสิคะ

มันมีความข้นมันเหมือนโครนออกมาจากก๊อกเลยอะค่ะ
เร่งแก้ไขหน่อยชาวบ้านใช้น้ำไม่ได้เลย
เราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวไปที่บ้านของนางวิภาวนี
ซ้ายรักษาอายุยี่สิบเก้าปีนะคะ
เป็นเจ้าของโพสต์ที่โพสต์ลงในโลกโซเชียลว่าน้ำประปาบ้านเธอเนี่ยมันไหลออกมาเป็นสีดำ
เขาบอกว่าภาพนี้ถ่ายไว้วันพระฤหัสบดีที่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
เล่าบอกว่าน้องชายกำลังจะอาบน้ำเปิดก๊อกน้ำออกมาทีนึงโอ้โห
น้ำปลาปลาหรือโครนเนี่ยดำสนิทแถมยังเหนียวข้นด้วย
ครอบครัวก็เกรงว่าจะเป็นอันตรายนะคะเพราะไม่รู้ว่ามีสิ่งเจือปนหรือเปล่า
ก็เลยโพสต์ลงในโลกออนไลน์ ตั้งใจว่าจะสอบถามหน่วยงานต้นสังกัด
ก็คืออบตโคกสว่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่ไงเห็นไหม
อบตโคกสว่างดูแลหน่อยค่ะค่ะดำขนาดนี้จะใช้ได้ยังไง
นี่น้ำเหรอคะ เป็นคำถามนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะอัปเดตนะคะ
ชาวบ้านกลับมาใช้ได้ตามปกติแล้วนะคะน้ำที่ออกมาก็เป็นสีใสตามปกติแล้วค่ะ
คือนายวัชรวิทย์บุญพรมผู้อำนวยการกองช่างอบตโคกสว่างเนี่ย
เขาชี้แจงว่าเขาไปแก้ไขปัญหาน้ำปลาปลาดำในวันนั้นแหละ
คือสาเหตุที่น้ำปลาปลามันเป็นสีดำเพราะว่ามีการทำความสะอาดล้างเครื่องจักรในระบบเครื่องกรองน้ำ
เลยน่าจะมีเศษโครนที่อยู่ในตะกรองน้ำเนี่ยมันหลุดไปน้ำที่ออกมาให้ชาวบ้านได้ใช้ก็เลยออกมาเป็นโครนแบบนั้นนะคะ
แต่ถ้าเปิดทิ้งเอาไว้สักพักนึงเหมือนให้โครนมันไหลออกมาจนหมด น้ำก็จะกลับมาใสปกตินะคะ